คุณผู้ชมคะกลับเบรกนี้ค่ะมาดูวงการเพลงกันหน่อยนะ
แล้วบอกเลยว่าวงนี้นะเป็นวงจากเกาหลี
ชายสองหญิงหนึ่งนะคะ

หญิงเนี่ยมีอยู่สองคนและผู้ชายหนึ่งคนชาวไทย

โดยทั้งหกคนนะเผยว่าพร้อมแล้วที่จะมาเสิร์ฟความสนุกค่ะ
แล้วก็ยกย้ายแบบเท่นะเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น
ถึงการผสมผสานอย่างลงตัวด้วยนะคะ

ใช่แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยสองคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนเป็นชาวไทยนั่นเองนะคะ

ที่ตอนนี้ค่ะเหลือสมาชิกแค่สองคนนะคะ
คือแชมป์กับไทยล่าสุดค่ะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ชื่อว่ารักคนผิด
นอกจากนี้ค่ะขอเมาส์กับแชมป์ที่เคยมีประสบการณ์โดนล้วงกระเป๋า
ขอโทษค่ะโดนล้วงเป้าเฮ้ยตกใจเลย
ตอนช่วงสงกรานนะล่าสุดค่ะโดนอีกแล้ว
เจออะไรรู้ไหมเจอผู้ชายค่ะเอามือลูบเป้าแล้วเอาลิ้นเลียที่มือด้วย
โอ้โหท่าทางของจะขาดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวจะทำยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ผมก็จะพูดออกมาว่าเออเราทำอะไรเราต้องให้เกียรติกันนะครับอะไรเงี้ยเขาก็เดินออกจากร้านไปเลย ครับแต่ว่าผมด้วยความที่ว่าเราทำงานกลางคืนด้วยแล้วเขาก็ มันก็แล้วแต่คน
ไปนะ ปิดท้ายด้วยสี่หนุ่มค่ะเดอะปีศาจแบนนะคะ
หอบซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
ชื่อเพลงว่าข้างในใจนักร้องนำเนี่ยเขารับหน้าที่แต่งอีกเช่นเคยนะคะ
โดยหยิบเอาความรู้สึกลึกในใจของหลายคนมาถ่ายทอด
จะเพราะขนาดไหนนะไปฟังกันเลยค่ะ สุดท้ายต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม จากนี้คงไม่มีเธอที่คุ้นเคยหลับตาที่ไร เออนะคะ
มีความสามารถจริงๆนะจ๊ะวงนี้ก็ลองไปฟังกันดูนะคะ ใช่ค่ะ